เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็แสดงเป็นคุณ

บรรยากาศบ้านกอกตอนนี้เป็นยังไง ก็ค่อน
ข้างจะเงียบสักหน่อย

เดินทางมาเที่ยวแต่จะมีพวก

ใช่ครับมามาดูลุง

ครับผม คือแบบว่ามีเอฟทรง เอฟซี
เป็นเรื่องเป็นราวเลย ใช่ครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
อ๋อเหรอบรรยากาศก็เงียบเหงาตอนนี้

ยูทูปเบอร์เขาบอกเต็มไปหมดเลย ใช่

ได้ตอนนี้ โอ้เยอะนะยี่สิบช่อง

เดินไปขึ้นไปบนวัด
ภูผา แอกภูหลวง กิจการ

อ๋อเหรอขนาดนั้นเลย นะ ครับ
เมื่อวานนี้หลายคนก็จะจับติดตามกันว่าเมื่อวานลุงพลควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
เขาเขาอารมณ์เสียอย่างนี้มากี่กี่วันแล้ว

ใช่ครับหลังจากวันที่สิบสี่เราไม่ได้คุยกับเขา
คุณเล่าอย่างนี้ดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวที่มัน มันเกิดอะไรขึ้นก็
ตอนนั้นคือทางเจ้าที่ป่าไม้น่ะกำลังอ่านเอกสาร

ใช่ครับให้ลุงให้ให้ลุงฟังอยู่อ่านไปอ่านมาแล้ว
ซึ่งมันก็มีน้องฟ้ายืนอยู่ฝั่งหนึ่งผมยืนอยู่ฝั่งหนึ่ง

อ่านไปอ่านมาอยู่ดีลุงเขาเป็นอะไรไม่รู้
ไปจับ เอ๊ะเขาบอกว่าเห็นพระบอกอะไร
แม่ตะเคียนเข้า อืมแต่ แม่ตะเคียนเข้าหรือเปล่าอะตามข่าว
ฉันก็อ่านใช่ไหมผู้เสพข่าวเขาบอกแม่ตะเคียนเข้า
มันก็ไม่ใช่ลุงพล แต่มันไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะครับ
มันเป็นไม้อะไร เป็นไม้มะค่าแต้ คือ
คือตรวจสอบชัดเจนแล้ว ตรวจสอบแล้ว
ที่กรมป่าไม้ก็จะอ่านว่านี่คือไม้มะค่าแต้ ใช่ไหมฮะ ก็คืออ่านเอกสารที่ว่าพี่อัจฉริยะ ร้องเรียนไป
ว่าให้มีการตรวจสอบก็นี่นี่นี่กำลังอ่านไปปุ๊บ

ว่าตัวลุงพลเองอะไม่รู้ไม่รู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไม้ตะเคียน
คือเขาเชื่อว่าเป็นไม้ตะเคียนอย่างนี้ป่ะ ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไม่รู้
มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหมเออ เขามีสิทธิ์ที่เขาจะไม่รู้จริงเออ
เลยเชื่อไปเลยว่าอันนี้แหละอันนี้ใช่อันนี้
ไม่รู้อยู่เขาก็จะอ้างว่าเขาเห็นว่าไม้อันนี้
มันไหลลงมาจากเขา อ่าแล้วแกก็ไปเห็น
ติ๊กต๊อกก็เยอะ ฮะ ซึ่งซึ่งหลังจากเหตุการณ์เนี้ยสงบเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเออจบละ อืม
แต่มันกลับไม่จบครับเนี่ย มันไม่จบยังไงฮะ
คือหลังจากผมไป ให้ไปตบไหล่น้องฟ้าให้กำลังใจนะอยู่ดี ลุงแกก็เดินมาครับ
ปีเข้ามาเลยปีเข้ามาเลยเขาเห็นผมถือโทรศัพท์ด้วยไงปีเข้ามาเลยแล้วก็
แบบว่า มาอกมาชนผมอะ อกมาชนแล้วก็บอกว่าผมมันมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขา อืม
ได้รับ อนุญาตหรือยังอะไรแบบนี้ครับอ้าว
แต่วันนี้ลุงพลเขาบอกว่าเขาไม่โดนคุณคุณได้ยินกับหูแล้วใช่ไหม

เขาบอกเขาไม่ได้โดนคุณเขาแค่เอาไปอย่างนี้แล้วคุณก็ถอย
คุณก็แบบหลบอย่างนี้ไม่ได้โดนคุณจะมาบอกว่าไปโดนเขาได้ไง

ถ้าไม่โดนแล้วที่ผมโดนมันคืออะไรครับผม
เป็นพลัง พลังจากแม่ตะเคียน

ก็ใช่ไงหรือแม่ตะเคียนอย่างที่หมอปลาเมื่อวานคุยกับฉันบอกว่า

เพราะว่าไปตัดไม้ออกมาพิสูจน์ปรากฏว่าแม่ตะเคียนเลยโกรธเลย

มันมองไม่เห็นหน้าเขาต้องคอยหันมาอย่างนี้

ไม่เคยเห็นคนกราบไหว้ไม้มะค่าแต้

คือจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ทางติเองเนี่ยลงไปฝังตัวอยู่ที่บ้านกกอก
ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงวันนี้ก็ยังไปไปมาอยู่

งานล้วนๆครับผมงานล้วนๆครับ

ไปฝังตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยนะแหมนี่คือน้ำลายนะ

นี่เป็นฝังตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยเคยเห็นลุงพลเขามีอาการแบบนี้ไหม

เคยนะครับเคยเห็นแต่พูดเสียงดังบ้างอะไรแบบนี้
แต่จู่โจมแบบเนี้ยเรายังไม่เคยยังไม่เคยเห็น
อารมณ์เขาส่วนตัวเกี้ยวกราดขนาดนี้ไหม
บางทีเหมือนก็ของจะขึ้นเสียงดังเอะ

อย่างนี้คือติอาจจะไม่เคยเห็น
แต่เคยไปถามชาวกกอกไหมว่าลุงพลเป็น นิสัยแบบ นี้ไหมเป็นเออ

เป็นคนพีคง่ายอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเอาแล้วที่เรารู้จักกันมาตอนแรกๆต้องถามว่า
ก่อนหน้านี้สื่อนำเสนอจนลุงพลเป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นพระเอกทำไมอยู่ดีๆก่อนเข้าเครื่องจับเท็จไม่เท่าไหร่ทำไมมันจากหน้ามือพลิก พระเอกเหรอ
เป็นหลังมืออย่างเงี้ย จริงๆแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วลุงพลก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่เพียงว่าจะมีอาการ
คือเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาเป็นคนแบบนี้แต่เปลี่ยนเมื่อมีเหตุการณ์ ซึ่งตอนนี้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ใช่ คือเขาเป็นคนฉุนเฉียวแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
เป็นคนที่แบบว่าบางทีระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่

นาแตซึ่งเป็นน้า

จบปราดหมู่บ้านไปเรียนปราดหมู่บ้านมาก็
ณแตบอกไม่ใช่มันต้องทำอย่างนี้ โมโหลุง
คนก็จับเนี่ยโต๊ะหินอ่อนเนี้ย เคลี้ยงเลยเหรอเคลี้ยงเลยเหรอ เออเขาก็ยกทิ้งเลยแบบคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
เหมือนเหมือน พี่หนุ่มแบบภาพเหมือนทุกครั้งที่ออกมามีร้องเพลงบ้างมีเกากีตาร์บ้างอ้าวมันก็ดูอารมณ์ดีนะคะ มีใครรู้บ้างว่า
ดำเป็นคนยังไงหน้าจอหลังจอ เอาอีกแล้ว อ๋อฉันเหมือนกันหนุ่มฉันไม่ได้เหมือนเธอหน้าจอกับหลังจอความอำมหิตมันเหมือนกันเอออีบ้าอย่างฉันน่ะมันอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่หรอกก็คือมันเป็นธรรมดา
บางทีแบบภาพที่ออกไปมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมาย
อะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาไปสัมภาษณ์คุณป้าสองคน
เขาบอกว่าเวลามีประชุมหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านเนี่ยบางทีก็ไม่อยากไป
เพราะว่าแกจะเป็นแบบเสียงดังแบบอะไรอย่างนี้
ดูแล้วก็จะพูดอยู่คนเดียวอันนี้ฟังมาอีกทีนะ
ตัวตัวติเองตอนนี้เนี่ยยังต้องไปทำงานที่กกอกอยู่ไหม ไป
ครับเดี๋ยวไปครับ คาดว่าพรุ่งนี้ครับ ไปเมื่อไหร่ ไปอยู่นะ

ถ้าสมมุติในมุมนักข่าวแบบคุณเนี่ย
อย่างที่ไทยรัฐของเราก็ติดตามกันมาตลอดบ้านกกอกจนแบบโอ้โหต้องยอมรับ
เรตติ้งชนะละครไปด้วยช่วงนี้เห็นก็แบบว่าถึงขนาดบอกว่าแค่ลุงพลกลับมาไม่สองสามวัน
เนี่ยเรตติ้งก็ขึ้นมาสูงขนาดนั้น เป็นยังไงไอ้เรื่องเนี้ยมันใครเป็นคนน่าสงสัย อืม
เอาตามที่น้องคิดเลยอะ ก็คือ ที่ผมคิดนะครับก็คือคนที่ใกล้ชิดชมพู่แล้วก็เข้าถึงตัวน้องชมพู่
แต่เรื่องนี้เขาบอกคดีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไปทางศัยส่งศัยศาสตร์เป็นความเชื่อ
มันมีจริงไหมแถวนั้นก็มีความเชื่อเรื่องศัยยาศาสตร์ความเชื่ออะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็น หมู่บ้านแบบเล็กๆอยู่ในดงเขาแล้วตรงนั้นก็คือแต่ก่อนเป็นพื้นที่ของคอมมิวนิสต์ด้วย
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของความเชื่อเดี๋ยวก็เรื่องศัยศาสตร์ อืม
ตรงนั้นเขามีกันอยู่แล้วถึงแบบว่าตอนเจอศพมีการตัดผงตัดผมอันนั้นน่ะ ใช่ครับ
พี่พี่ถามหน่อยว่าในกรณีของตัวลุงพลเองเนี่ยนะก่อนหน้านี้ จำเป็นไม่ต้องไปขอเขาถ่ายรูปไปขอเขา ทำข่าว เออ
เพราะวันนี้ล่าสุดเนี่ยเขาพุ่งมาที่ติคนเดียวเลยแล้วก็เอาอกมากระแทกเนี่ย
แล้วก็ถามว่าขออนุญาตก็ยังคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายรูปผมมาละเมิดสิทธิ์เขาเนี่ย
ธรรมดาต้องขอเขาไหม ไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะปกติไม่ต้องนะครับ
เขาเป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับสื่อมวลชนอยู่แล้ว ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งเขาเคยพูดใช่ไหมเขาต้องการให้สื่อไปสัมภาษณ์เขาเยอะอยู่กับเขาใกล้ตัวเขา
เพราะกลัวถูกคนใส่ร้าย ตอนนั้นเขาบอกอย่างนั้นแต่ พอวันนี้เขาบอกไม่เอาสื่อแล้วใช่ครับใช่
ไม่เอาสื่อแล้วจะเอาแบบยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ครับ อ๋อคือยูทูบเบอร์
คือแสดงว่าตอนนี้โอเคมันมีสื่อทีวีกับสื่อสื่อ ออนไลน์ อย่างพวกเรานี่ถือว่าเป็นสื่อทีวีถูกต้องไหมฮะ มันมีหลายสื่อใช่ครับ
ตรงนั้นก็บอกยูทูบเบอร์มีสื่อออนไลน์ เขาจะเอาสื่อออนไลน์ ก็แปลกดีเนาะ เพราะอะไรความคิด ใช่ครับ ก็เหมือนกับ
ก็เหมือนกับว่าเขาควบคุมได้ สั่งได้อย่างอย่างเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ย
เขาบอกว่า ให้ลบคลิปลบคลิปอย่าถ่ายอย่าถ่ายพวกยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ก็ลบจริง
เขาทำได้แต่พอเป็นสื่อหลักปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่ เขาทำไม่ได้
เพราะว่าสื่อหลักก็ต้องนำเสนอไปตามข้อเท็จจริงที่เห็น
จุดอะไรที่เขาบอกว่ารู้สึกว่าลุงพลเนี่ยเขาโกรธสื่อทีวีอย่างพวกเรา

จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับเราทำเป็นเรลิตี้เขาเลยกันนะฮะ
เราติดตามเขาประหนึ่งเรียลิตี้ประหนึ่งละครเลย
อยู่ดีอะไรที่แบบความเปลี่ยนแปลงที่แบบเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเลยว่า

ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมกลับไปล่าสุดวันที่สิบสี่อยู่ดี
แกมาบอกผมว่าแกไม่ให้สัมภาษณ์สองเดือน

แล้วสื่อมวลชนอยู่ใต้ใต้บ้านเขาน่ะถูกต้องไหมใต้ถุนบ้านเขา
เป็นสาราสารวัตรผู้หลวงครับ

เขาถึงจะบอกว่าสองเดือนเข้ามาสัมภาษณ์กัน
ลุงเออเนี่ยคุณอัจฉริยะเข้ามา
เดี๋ยวเราก็จะถงถามนู่นนี่นั่นประเด็นนู่นนี่นั่น
เขาก็บอกสองเดือนไม่ให้

วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับลุงพลได้ยินใช่ไหม

หลุดมาคำหนึ่งตอนที่ผมพูดถึงคุณอัจฉริยะ
ผมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปเจอคุณอัจฉริยะใช่ไหม
วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้า นี่ครับ

เนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากจะสัมภาษณ์ก็เพราะแบบนี้
พอพูดพอได้ยินเสียงชื่ออัจฉริยะปุ๊บ

แต่คุณอัดเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำเรื่องไปว่า
ไอ้ไม้อันนี้เนี่ยมันถูกหรือเปล่า ถูกต้อง
วันนี้คุณอัจฉริยะก็อาจจะแบบเพราะการที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คด้วยหรือเปล่าที่เขาโพสต์
สต์ทำนองว่ามีนางฟ้าเทวดา สองซิมนะเขาบอกนางเป็นสองซิม อะไรอย่างเงี้ย นางบอกว่าคนที่
ทำเนี่ยเป็นนางฟ้าเทวดาแล้วก็แกก็บอกลุงพลเป็นคนสองซิม ก็คืออาจจะเป็นอารมณ์อารมณ์แปรปรวน
ซึ่งตอนแรกแล้วลุงพลก็เหมือนกับว่า

ที่ทำให้แบบว่าลุงพลป้าแตน
กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักเลย
ในฐานะสื่อมวลชนที่คุณติดตามข่าว

เริ่มแรกเนี่ยการการให้การของลุงเขาอะคือ ให้การ
สมมุติให้การห้าครั้งอย่างเงี้ยครับ ครั้งที่หนึ่งฮะอืม

คำให้การห้าครั้งของลุงพลไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งเลย

อันนี้ทางตำรวจบอกหรือว่าเราสังเกตการณ์

ลุงพลกลับกลายเป็นคนให้การไม่ตรงกันเลยฮะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออว่า แต่แรกเลย
ว่าคือแกพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง
คือผมเองก็เคยสัมภาษณ์แก

ผมก็ฝากบอกลุงไปหลายครั้งแล้วว่า

แล้วก็กลายเป็นที่จับตามองว่าคุณมันใช่หรือไม่ใช่
ผมยกตัวอย่างวันนี้ผมมีโอกาสพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง

อย่างเช่นกรณีของโทรศัพท์
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าลุงพลสมัยก่อน

ลุงพลมีโทรศัพท์มือถือแค่หนึ่งเครื่อง

ทั้งบ้านมีหนึ่งเครื่องแต่ใช้ซิมเนี่ยสองอัน
คือในหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมีสองเบอร์อยู่ในนี้

ผมก็มีโอกาสไปถามลุงพลอยู่เหมือนกันนะครับ

ตอนที่ลุงรู้เรื่องเนี่ยลุงรู้ได้ยังไงว่าชมพู่หายไป
ลุงก็บอกว่าป้าแตนเนี่ยโทรมาบอก

แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ตัวสดิ้งซึ่งเป็นพี่ของชมพู่เนี่ย
ตอนที่ไปให้การกับตำรวจแล้วก็บอกกับคนอื่นก็คือบอกว่า
ตัวเองเนี่ยพอรู้ว่าน้องหาย
ก็เดินไปหาป้าแตนที่บ้านลุงพล

น้องหายให้ตามแม่หน่อย
แตนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะฮะ
มาจากลูกชายซึ่งกำลังเล่นเกมอยู่
แล้วก็มาโทรศัพท์หาสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของชมพู่
คำถามถามว่า ลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหน
รับทั้งทั้งที่ป้าแตนเนี่ย โทรอยู่บ้านแล้วโทรไปหาแม่
อันนี้ลุงพลก็ต้องตอบให้ได้ ถูกป่ะ สอง โอ้ย
หลังจากนั้นลุงพลเองก็มาบอกว่า

ไม่ได้บอกไม่เจอลุงพลไม่ได้บอกลุงพล

อ่า สามหลังจากนั้นลุงพลเปลี่ยนอีก
ลุงพลบอกว่าอ๋อนู่นแน่
ผมขับรถไปที่ไปรับพระ

มาสักสิบโมงกว่าถึงจะมารู้ข่าว

อัตมาเนี่ยถามว่าทำไมโยมถึงมาช้าจัง
ลุงพลบอกว่าอ๋อพอดี หลานหาย

เข้าใจป่ะคือเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ย

เหมือนกันสักครั้ง สักครั้งเลย

ผมก็คุยผมก็เก็บอยู่ในใจมานานแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงเออ
แต่วันนี้คือมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น

เพราะว่าเวลาผมถามแกเนี่ยบอกลุงพล
ผมถามตรงนะทำไมลุงพลพูดกับผม

แต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลย อ๋อหนูถามแบบ
ผมถามลุงพลเลยลุงพลตอบไงหรือเปล่าอ๋อ

คนเราพูดความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง อ้าว โอ้

ถ้าลุงพูดแบบนี้ขอโทษนะก็บันไลสิครับ
นี่ผมพูดต่อหน้าลุงพลแบบนี้แล้วออกออกข่าวด้วย
กรณีมีการตั้งข้อสังเกตกันในกลุ่มนักข่าวไหม

แต่แค่พูดให้ฟังด้วยความรักว่าเออ
พอพูดไม่เหมือนกันมันจะกลายเป็นที่จับตามอง

ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลง จ้า

อันนี้เขาถามว่าอยากจะรู้ว่าหมอปลากระซิบอะไรคุณติคะ

หมอปลาถามว่าห้องน้ำอยู่ไปทางไหนครับผม โอ้
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าต้องมีอะไรแบบส่งซิกอะไรกันแน่นอน
พี่ติ พี่ติคิดว่ายังไง? ทำไมอะ

ชิด ใช่ลุงพลไหม มันต้อง ไม่อะอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้พี่ต้องลงพื้นที่ต่ออย่างนี้

แล้วอย่างนี้ตอบจากนี้ไปเวลาจะสัมภาษณ์ลุงเขาเนี่ย
จะต้องยังไงดีต้องมีการวางแผนไหมเออ ใช่ครับ
ไม่ต้องแล้วแล้วอีกอย่างเราคงจะไม่เดินเข้าไปในพื้นที่บ้านเขา
ก็คือแบบเราก็จะเราก็จะมีระยะของเราแล้ว
พี่ติคนคนเนี่ยเขาว่าคนใกล้ตัวแหละ

พี่ว่าจุดประสงค์ที่มันเป็นอย่างนี้
ทำไมอะไรอย่างนี้ทำทำไมทำทำไม

พลั้งมือผมมองว่าพลั้งมือมากกว่า
แล้วอุ้มไปทำไมไม่ใช่พลั้งมืออาจจะตีคำว่าพลั้งมือเนี่ยอาจจะตีเขา
ชมพู่อาจจะแบบว่า งอแง อ่า
เหมือนเด็กร้อง อ่า แล้วอารมณ์ขึ้น
เป็นไปได้เหรอ อืมอันอัน
ดึงข่าวกันไปยาวยาวยาวอย่างเงี้ยมีคนได้รับผลประโยชน์จริงไหม หมายถึงมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย อืม อืม ก็น่าจะมีครับน่าจะมี ถ้าถ้าถ้าพี่ติพูดว่าอืมแปลว่ามี
น่าจะมีเขาบอกโอ้ยตายมันจะต้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เงินเห็นเงินล้านกันจริงไหม อะเนี่ยอันนี้ คือคำถามน่าจะจริง

อันนี้คือคำถามที่สังคมต้องการอยากจะรู้
ทั้งหมดคุณคิดว่าถ้าสมมุติจากการติดตามข่าวมาตั้งแต่พฤษภาคม

จากใครคนใดคนหนึ่งคุณก็ต้องบอกไปด้วย
จากใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็มี การนำขึ้นไปไว้ข้างบน เออ
ก็คือเด็กถ้าสมมุติอันนี้เราฟังแบบผู้เสพ

แสดงว่าพลั้งมือน่ะเด็กตายข้างล่าง ข้างล่าง
แล้วมีการเคลื่อนย้ายตอนตอนที่จะยกขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นศพแล้ว
ศพน่ะเอาขึ้นไปข้างบน คุณบอกอย่างนี้ ครับ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าเด็กตายข้างล่างแล้วเอาขึ้นไป

ยังตอบไม่ได้ต้องรอให้ตำรวจแถลง

อย่างที่คุณหนุ่มบอกอย่าพูดว่าสิบห้า สิบห้าอาจจะยังไม่รู้สิบห้ากุมารอาจจะยังไม่รู้
นี่คือผบตรเนี่ยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ เมื่อปีที่แล้ว คือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมตอบทางคุณติแล้วกัน

ตำรวจเนี่ยพอจะมีเขาของคนบางคน
ที่สามารถชี้ไปได้ว่าน่าจะเป็นบุคคลนี้
แต่ประเด็นที่ยังไม่สามารถจับและออกหมายจับได้
เนี่ยเป็นเพราะว่ายังไม่มีหลักฐาน
ชี้ชัดทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยง

เขาสู้ปุ๊บเขาหลุดออกมาตำรวจเสีย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปจับใครสักคนนึงเนี่ย
มันต้องชัดในหลายมุมในหลายด้าน

จะต้องดูแลทั้งรอบด้านทั้งหมดว่า
จะทำยังไงที่จะตีตีตีตะโขบเข้ามาให้มันแบบว่า

วันนี้ต่อให้เป็นนักข่าวที่ไหนก็ไม่สามารถตอบได้
เพราะว่าคำเดียวก็คือตำรวจก็จะต้องเป็นคนบอกว่าโอเค
การตายของชมพู่แสดงว่าตลอดระยะเวลาตำรวจเขาทำงานมาตลอด
ใช่ครับทำงานตลอดยังอยู่ในพื้นที่

แต่นี้ความสงสัยขอถามพี่ตีนิดนึงนะคะ

ก็ยังเป็นเมียลุงพลอยู่ครับ

พี่ไปอะพี่ไม่ค่อยเจอป้าแตนเลยครับ
ไม่ค่อย เจอเขาไม่เขาไม่ค่อยออกมาเอ่ อ้าว

ใช่วันนั้นไปเจอครั้งเดียววันที่สิบสี่
ก็ไปเจอบนบนวัดภูหลวงเจอแป๊บเดียวแล้วเขาก็ลงมา

เพราะอยากจะรู้ว่าตอนนี้เห็นแต่ลุงพลลุงพลไงคะ
แล้วอย่างเมื่อวานพี่ตอนที่เขาเอาอกมาใกล้พี่
เดี๋ยวเขาหาว่าเกินเลยอย่างนี้

พุ่งเข้ามาเลย เหมือนของของขึ้นนะครับ เขาพุ่งมาเลย เออเออเออ

แล้วพี่ประเมินสถานการณ์ไหม
ถ้าเกิดปุ๊บเข้ามาพี่ทำไงอะ
ก็พี่ก็เลยเนี่ยเอาอกสู้ไว้ก่อน

เป็นค่าย อ๋อที่บ้านเป็นค่ายมวยเห็นรูป
เขามีการแชร์รูปคุณเป็นนักมงนักมวยกันนะ

ขึงเวทีที่บ้านมีค่ายมวย

เดี๋ยวถ้าอะไรจะสู้ไหม

จริยธรรมทางด้านความเป็นสื่อสูงมาก

หรืออะไรคือใส่ชุดนี้เนี่ยคือกางเกงน้ำเงินที่ใส่เพื่อใส่แล้วไปว่ายน้ำใช่ไหม

ครับ ใกล้ๆกกอก กกตูมที่ใกล้ๆที่ อันนี้จริงเหรอ อันนี้จริงไม่จริง อันนี้จริงหรือเปล่านี่จริงเหรอ จริงครับ ไปได้แฟนตอนที่ทำคดีนี้หรือเปล่า ครับ
ก็ถึงได้บอกไงผมพูดเมื่อกี้ตั้งแต่แรกไงเรา อ๋อแต่เดิมคือไม่มี มีแล้วก็เลิกไปแล้ว แล้วก็ไปได้เอาได้แฟนเนี่ยได้ เมียหรือแฟนได้เมียที่ กก ที่กก กก อกนี่แหละ เออ

ครับผม โอ้ได้แฟนกลับมาคน นี่พี่หนุ่มมีคนยืนยันว่าคุณตีเขาเป็นมวยจริงอยากให้พี่หนุ่มดูภาพนี้ว่าเขาเป็นมวยจริง
บ้านเป็นค่ายมวยอยู่แล้ว แต่ถ่ายซิลูเอตนะ

ที่ติดตามข่าวลุงพลอย่างที่เราบอกว่าทำทั้งหมดคดีจะเป็นยังไงตำรวจน่าจะสรุปเร็วๆนี้เรา

ข่าวเนี่ยดูข่าวยังไง เราเราถ้าเราเข้าไปดูเข้าไปอ่านเนี่ย
เราจะต้องกรองแล้วกันก่อนนะคิดวิเคราะห์ โอ้ไม่ทัน
ได้กรองอะสิมัน น่า เชื่อ ไปหมด เพราะไม่งั้นไม่ ไม่งั้น ถ้าไม่งั้นก็จะอินตามไปแล้วก็จะกลายเป็นแบบเป็น
แบ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไปหลงรักกันยังไงฮะ ไม่เอานี้ดีกว่า
วันนี้ลุงพลเขาแถลงแล้วเขาขอโทษคุณเขาขอโทษ
ทางฟ้า ให้อภัยเขาไหมหรือคุณ

เพราะว่าทำทำปุ๊บแล้วแบบว่าจะมาขอโทษ
มันก็มันก็มันก็ไม่มีแบบไม่มีความหมาย
ใช่เดี๋ยวก็ทำใหม่ได้ถูกไหมครับ
มีเสียงลุงพลไหม มีไหม ลองฟังลุงพลนะที่เขาขอโทษมีไหมอะลองดูสิ อะมา อ่าลองฟังดูนะ ทนาย ทนาย
สำหรับภาพที่ออกไปนะครับมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับถามว่าผมอยากให้เกิดขึ้นไหม
จริงแล้วก็ไม่อยากให้ภาพตรงนั้น เป็นภาพที่ ดูไม่ดีเนอะ
ถ้าว่าเป็น ทางสื่อเนี่ย ซึ่งมันไปไวมากนะครับ
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นการไม่ให้เกียรติสื่อนะครับถ้าผมผิดนะครับ
ผมก็ยอมรับผิดนะครับทุกข้อกรณีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางน้องฟ้าเองนะครับพี่ติเองนะครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่ผมพยายามที่จะเข้าไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งภาพมันออกมามันรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่ง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ลุงพล ต้องชี้แจงด้วยว่าลุงพลเคยพูด มาเสมอว่า
ลุงพลเป็นคนพูดจาโผงผางพูดตรงไปตรงมานะครับ
ไม่อ้อมค้อมนะครับถามมาต่อไปนะครับ
ถามตรงตอบตรงครับไม่เคยอ้อมค้อมนะครับ
ก็ถ้ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมออกไปอันนี้ผมก็ต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ทุกช่องด้วยนะครับที่มีภาพหลุดออกไปแบบนั้นนะครับ
ซึ่งลุงพลก็สัญญาแบบลูกผู้ชายนะครับ
ว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับ
อันนี้ก็แจ้งให้สื่อมวลชน

เขาก็ขอโทษรู้สึกไงบ้างวันที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว

ใส่ ห่อใส่ ไม่ อากาศเอออากาศที่บ้านกกอกเป็นไง

แล้วเวลาหนาวพี่แวะบ้านกกตูมไหมคะ อ๋ออ๋ออ๋อ รับมาอยู่นี่

ครับ พี่ติเขาเป็นนักข่าวอาวุโสนะน้องหนุ่มให้เกียรติด้วย เดี๋ยวต้องมาขอโทษกันทีหลังนะจ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้อง แต่พรุ่งนี้ก็ไปใช่ไหมคะเดี๋ยวได้ติดตามต่อ เดี๋ยวเขา

แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าสิ่งที่เรามานั่งถาม
ไม่ได้มากดดันคุณติเขาว่าคนนั้นเป็นใช่ไหมคนนี้เป็นยัง
ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าเขาทำงานในพื้นที่เนี่ย
ความคืบหน้ามันเป็นยังไงอะไรต่างนานาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าเอ๊ะมานั่งเอาคำถามมาถามเขาว่า

อีกนิดได้ไหมประชาชนรอบข้างที่ไม่เกี่ยวอะ
ที่หมู่บ้านเขาอยู่กันยังไงคะหมายถึงเขาสงบกันดีไหม
หรือว่าดูเขาไม่มีความสุขกัน
อย่างล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าชาวบ้านเขาจะไม่มีความสุขกันครับเพราะ
เขารวมตัวล่ารายชื่อกันไป ร้องเรียน
ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยออกไปจากหมู่บ้าน

เพราะบางทีบางทีไปถ่ายอย่างนี้ก็ไปถ่ายโดยที่ว่าไม่ขออนุญาตเขาแบบนี้ครับ

อย่างวันนี้ลุงพลได้ยินใช่ไหมที่ลุงพลเขาพูดบอกว่า
ที่ผมถามว่าเนี่ยชาวบ้านกกอกเขาอยากให้เอาเอายูทูบเบอร์ออกไปอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่ายูทูปเปอร์เขาก็แบบไม่ได้มาทำอะไรให้เสียหาย

อันนี้ในมุมของติที่ติไปมองมันเป็นยังไง
บางทียูทูปเบอร์เขาก็ไม่ได้ถ่ายอยู่แต่ที่บ้านลุงพลครับบางที

ไปนู่นไปนี่ไปแบบภายในหมู่บ้าน

บางทีชาวบ้านเขากำลังยืนซื้อของอย่างนี้

มาเข้าเข้ากล้องเขาอะไรอย่างนี้มีด้วยใช่ไหม

อึดอัดตรงที่ว่าเขาตอนนี้เขาระแวง

พอพูดพูดอะไรไปอ้าวผ่านไปอ้าวมีกล้อง
ข้างหลังแล้วเราแบบเขาพูดอะไรไป

ลุงพลเอาอาหารไปถวายพระ
พระกำลังฉันก็ซูมเข้าไปว่านี่ลุงพลทำไม

อันนี้ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นเนี่ย
ใช่อยากเขาอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมพอบอกยูทูบเบอร์ ต่างถิ่นอะ มันแบบว่ามัน พูดคุยแบบพูดคุยควบคุมไม่ได้แต่ถ้าเป็นยูทู
ในหมู่บ้านเขากันเองอะมันยังมีความเกรงใจใช่มีความเกรงใจ
อย่าถ่ายนะอย่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ

ไม่ครับเพราะผมผมทำงานอย่างเดียวเน้นทำงานเนี่ย

ไม่ให้ถ่ายนะครับอันนี้เป็นที่นี้ไม่ได้นะ

ใช่ที่ลุงพลนั่งแล้วไม่คุยแล้วก็มียูทูบเบอร์
บอกคุยกับพี่ติแล้วนะ

ก็บอกแล้วไงไม่ต้องมาคุยแล้วไม่ต้องมาคุยแล้ว
แต่คือพวกผมก็ยังอยากได้ยินจากปากของลุงเขา

ถ้าจะไม่ให้ถ้าไม่ให้สัมภาษณ์ก็บอกไปเลยเออไม่ตอบนะไม่พูดนะ
แต่เขาอ้างว่าคือเขาอ้างว่าเขาคุยกับผม
แต่ผมเดินเข้าไปคุยกับเขาเฉย
ไม่ได้มีแบบนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรแบบบันทึกบันทึกอะไรแบบเนี้ย

สุดท้ายอยากฝากบอกแฟนไทยรัฐยังไงฮะเชิญฮะ
ฝากติดตามไทยรัฐทีวีช่องสามสองด้วยครับ